เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีแล้วนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำก็ตามนะครับ
ดังนั้นเราก็ดูสถิติเจ็ดวันอันตราย

สงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือนับวันแรกวันที่ สิบเอ็ด
เมษายนนะคะส่วนสถิตินี้เขารวบรวมเสร็จแล้ว
เขาจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถัดจากนั้น
ประมาณไม่เกินสองวันหนึ่งวันกว่านะคะ
เราไปดูข้อมูลของศูนย์อำนวยการป้องกัน
และลดอุบัติเหตุทางถนนหรือว่าสปฐ.
คือรวบรวมตั้งแต่วันแรกของเจ็ดวันอันตราย
ก็คือเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้
ตัวเลขวันแรกของเจ็ดวันอันตรายออกมาเป็นแบบนี้ครับ
มีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า ศพ
ผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย
เกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ

ปีที่แล้วมีตัวเลขผู้เสียชีวิตในวันแรกประมาณ สามสิบ คน
แล้วก็มากกว่าปีที่แล้วไม่ใช่มากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมีตัวเลขผู้เสียชีวิตวันแรกสามสิบคน
บาดเจ็บ สี่ร้อยยี่สิบ คน
นี่เท่ากับ เจ็ด วันอันตรายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ที่เรานำเสนอแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมดูแล้วเวลาเดินทางเตือนสติกันนะคะ
โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือจังหวัดเชียงรายค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดอำนาจเจริญเลย
นครศรีธรรมราชนครพนมชนบุรีและเพชรบูรณ์
ขณะที่จังหวัดที่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสูงสุดคือจังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะคือทั้งเกิดอุบัติเหตุสูงสุดแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุดด้วย
เชียงรายวันแรกก็สิบแปดคนแล้วนะสำหรับผู้บาดเจ็บนะครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ดื่มแล้วขับค่ะถึงร้อยละสี่สิบเลยนะคะ
โดยรถจักรยานยนต์เป็นภาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าหกไง ครับ
ขณะที่สถิติตามมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถวันแรก
เจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการขี่รถจักรยานยนต์จากการดื่มแล้วขับ
เยอะนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน
ยึดไว้แล้วนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ตอนนี้หนึ่งร้อยกว่าคันหนึ่งร้อยห้าคัน

และยึดใบขับขี่สามร้อยห้าสิบหกใบ
พร้อมส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดีแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนค่ะ ครับ
ส่วนรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลพบการกระทำความผิดแล้วทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง
รถยนต์ไปแล้วสี่สิบเอ็ดคันตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะ
ต้องยืมรถเพื่อนก่อน สี่สิบเอ็ด คันแล้วนะคะ
ไม่ได้ด้วยเพราะเป็นรถขนส่งสาธารณะ
ส่วนยึดใบขับขี่ตอนนี้ยึดไปแล้วแปดสิบสองใบ
ส่วนผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คนแล้วนะคะ
มาดูข้อมูลอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์กันบ้างนะฮะ
เพราะว่าศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน
รายงานสถิติอุบัติเหตุอย่างไม่เป็นทางการณขณะนี้
วันที่ สิบสาม เมษายนในเวลานี้นะ เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาที
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการเหมือนเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บวกไปอีกเจ็ดนาทีนิดหน่อย
เสียชีวิตแล้ว สี่สิบสอง นะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา บาดเจ็บ แปดร้อยสิบแปด นะ
แล้วก็รวมทั้งสิ้นทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยแปดร้อยหกสิบ รายแล้ว

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้แสดงความห่วงใยในการเดินทางของประชาชน

กำชับให้เจ้าหน้าที่วางแผนและจัดกำลังดูแลความปลอดภัย
รวมถึงการอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
ขณะที่รัฐบาลเองค่ะตั้งจุดตรวจจุดให้บริการประชาชน

ช่วงนี้ต้องวิ่งได้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และขอความร่วมมือไม่ให้ใช้รถทัวร์โดยสารสองชั้นในช่วงเวลานี้
จากป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้ว
นายกยังเป็นห่วงเรื่องของมิจฉาชีพต่างนะฮะโจรขโมยต่างนะครับ
ก็บอกว่าสำหรับแหล่งที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก

ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขัน
ป้องกันมิจฉาชีพแฝงตัวปะปนกับประชาชน
ป้องกันไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาเอารัฐเอาเปรียบประชาชน
แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของเด็กพลัดหลงด้วย
นี่สำคัญนายกมนตรีก็ฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ